อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ

อยากกินหมูกระทะ

ยังยังไม่ตื่นอีก
แล้วอะไรฝันอะไรอยากกินหมูกระทะอะไรเจ้าอ้วน
ก็หนูอยากกินหมูกระทะนี่มันทำความฝันพังทลายหมดเลยเนี่ย

บอกว่าเป็นเจ้าที่ดังมากถึงขนาดว่าติด

เจ้าที่ห้ามพลาดในกรุงเทพพามาอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะ
พันคณิตสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้น้องผมครับ
รายการเศรษฐีป้ายแดงอยากจะมากินหมูกระทะเจ้าเด็ด
ติดหนึ่งในห้าของกรุงเทพมหานคร ใช่
แล้วผู้พันขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งของเองเลยเหรอคะ?
แต่ก่อนนี้ผมก็เป็นคนส่งเองครับครับแถวนี้เขารู้จักผมหมดแล้วครับผม นะครับ ค่ะอ๋อเหรอคะ
ผมเพราะว่าการที่ไปส่งลูกค้าเนี่ยฮะ

แล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้า
วันนี้อยากจะกินมากเลย

ผม เย้ไป เย้ ไปเลยหมูกระทะหมูกระทะ
และนี่ก็คือร้านหมูกระทะหนึ่งในห้าของกรทม.
ต้องมาชิมให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ร้านนี้เนี่ยครับดูแลโดยพันเอกพิเศษคณิต
รัศมิภูตานนท์ข้าราชการหนุ่มใหญ่

เนี่ยเริ่มต้นจากการขายในแฟลตเล็ก
แต่ทำไปทำมาเดินปังสุดจนหยุดไม่อยู่
ตอนนี้เลยขยายสาขากลายเป็นร้านใหญ่โต
สไตล์บ้านแบบที่เห็นนี่แหละครับ
ผู้พันเขาบอกว่าทีเด็ดของเขา
อยู่ที่เนื้อหมูที่หมักเอง
และน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ใครลองแล้วจะต้องติดใจ
บอกกันปากต่อปากแต่เห็นร้านใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย
บอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยผู้พันเขาทำเอง
เหมาหมดทุกตำแหน่งในร้านเลยล่ะครับ
โอ้โหนี่ตองผู้พันสมัยใส่ชุดทหารเต็มยศ
โอ้โหเท่มากนี่นี่อันนี้ตอนส่งของ

เด็ดมากนี่นี่ไหนดูนี้
อ้าวนี่มีลูกค้าคุณลูกค้าทั้งหลายนะครับ

เปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนชุดแล้ว ชุดแล้วครับผม
ปกติเวลาถ่ายรูปเขาเรียกว่าอะไรอะลูกค้าเนี่ย
แต่ร้านนี้อันนี้คือลูกค้าทั่วไปเลย

เป็นการสร้างความสำคัญให้เขาเป็นระดับหนึ่ง
ขอย้อนไปช่วงที่สมัยที่ผู้พันขับรถ
จำได้ไหมว่าเคยพีคสุดอะ
เคยส่งหมูกระทะทั้งหมดกี่ชุด

ตอนเย็นเราไปส่ง ค่ะ แล้วตอนเช้าเราไปเก็บ

เราเราเคยแบบว่าท้อแท้ไหม

แต่ว่าเราก็คิดในใจเสมอว่า

แล้วตอนนี้ผู้พันคณิตมีทั้งหมดกี่สาขาแล้ว

ที่ลาดประเขาสิบสี่ที่สาขาที่

แล้วก็มาไปที่นครนายกเป็นสถานที่

แล้วก็สาขาที่สี่คือมายราบ ซอยมายราบ
อ่าใครใกล้สาขาไหนก็ไปเลยนะครับ
สาขาหนึ่งก็คือสาขาลาดปลาเค้า ลาดปลาเค้า

แล้วไปเปิดสาขาสองได้ยังไงคะ
จากการที่เราเปิดที่สาขาลาดพร้าวสิบสี่นะครับ

ส่วนมากก็ที่พิจารณาดูก็เป็นพวกนักเรียน

เราก็เห็นว่าเราอยากจะเปิดสาขาที่สอง
โดยการไปเปิดให้กับนักศึกษาแล้วก็นักเรียน

เพราะว่าที่นั่นมีทักมหาวิท
ลัยธรรมศาสตร์ รังสิต กรุงเทพ มหาลัย ค่ะ กรุงเทพ แล้วเป็นไงบ้างครับ ตรงจากที่เราตั้งใจไว้ไหมฮะ ก็

คุณแม่ก็แน่นเหมือนเดิมครับ

ทำไมต้องไปถึงไกลถึงนครนายกครับ
ด้วยครับเป็นคนจังหวัดนครนายกครับ
พื้นเพเป็นคนนครนายก
ก็อยากจะให้หมูกระทะพาณิชย์นะฮะ
ได้ไปสู่คนนครยกด้วย

เราซึ่งเป็นคนนายกได้มาทำชื่อเสียง
จนหมูกระทะเนี่ยติดหนึ่งในห้าของกรทมครับ
ยอดคือให้คนนครนายกได้ชิมแล้วก็ได้ภูมิใจ
ด้วย ครับผมแล้วสุดท้ายมาเปิดสาขาที่สี่

ก็อย่างที่คุณใบตองพูดก็ถูกแล้วครับผม
มันใกล้ที่เดิมมาก ใช่ แต่ว่าสาขาที่
บางครั้งนั่งรอจนถึงใส่สิบห้าสิบคิวครับ
อยากรอเพราะว่าเรา
เป็นหมูกระทะที่จำหน่ายเป็นชุด

อ๋อ คนก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะรอยังไงเราก็เลยตัดสินใจขยาย ไม่จำกัดเวลาครับ เรา

ครับผมใครอยากทานจะได้ไม่ต้องรอนานด้วย

ตั้งแต่ปลายปีหกสามเป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดพอดีครับผม

เราก็มีส่งเดลลี่ถึงถึงบ้าน

ทำให้ยอดเราเพิ่มขึ้นซะอีกนะครับผม

หมูกระทะที่เราเปิดอาหารบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ต่อหนึ่งร้านเนี่ยใครอยากเปิดบ้างเนี่ย
ลงทุนต่อร้านประมาณกี่บาทครับคุณ

หนึ่งล้านบาทนี้เราก็ได้เอานำจาก

มีถึงสี่สาขา แล้วแต่ละสาขาเอากำไรมาเปิดแล้วกันอะต่อไมโครโนนเอา สุดยอด

เอาเป็นว่าตอนนี้หนังท้องมันหย่อนแล้ว

เป็นร้านหมูกระทะที่เสิร์ฟความอร่อยแบบเป็นชุด

ส่วนผักก็จะมีทั้งผักบุ้งผักกัดกะหล่ำปีแครอทเห็ดหอมวุ้นเส้น
มีสามราคาให้เลือกเซตเล็กสองร้อยห้าสิบบาทเซตกลางสามร้อยบาทและเซตใหญ่สามร้อยห้าสิบบาท
โดยถ้าใครสั่งเซ็ตใหญ่จะแถมน้ำอัดลมขวดใหญ่ให้ฟรีอีกหนึ่งขวด
นอกจากนั้นก็ยังมีโปรโมชั่นดี

ส่วนใครที่โทรมาสั่งแล้วอยู่ในระแวกใกล้เคียง

ผู้พันเขาก็ไม่คิดค่าส่งด้วยล่ะครับ
และด้วยการใส่ใจในบริการแบบนี้นี่แหละครับ
ที่ทำให้หมูกระทะผู้พันคณิต
เป็นที่รักของกลุ่มที่ชื่นชอบ
ในการกินหมูกระทะอย่างรวดเร็ว
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
บอกว่าหมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่งค่ะพี่
คราวนี้ใครฮะน้องใบตองทีนิวไทยรัฐหรือเปล่า เขานี่หนู

เมื่อกี้เห็นป้ายบอกว่างดรับทิพย์

เดี๋ยวน้องเขาก็อยากได้เงินหรือเปล่า?
การบริการเป็นสิ่งสำคัญของร้านหมูกระทะพันลิตร
ในวันหนึ่งเราเฝ้ารอครับรอลูกค้ามา

เราก็อยากจะทำหน้าที่ของการเป็นพ่อค้า

หมายถึงว่าการดูแลลูกค้าน่ะเป็นหน้าที่อยู่แล้ว

เพราะว่าการที่ลูกค้ามาเนี่ยถือว่าเป็นทิพย์
ที่มีมูลค่ามหาศาลอยู่แล้วครับ

พี่ป้องคุยไปก่อนนะคะ เป็นไง

รสชาติมันจะไม่แบบไม่เข้มข้นเกินไป
แล้วหมูมีความนุ่มหอม
แค่หมูย่างเปล่าก็หอมแล้วอะ

จิ้มเนี่ยเรียกว่าผมว่าเด็กกินได้

เติมได้ใส่พริกกระเทียมได้
น้ำจิ้มเราจะมีสองแบบครับ
มกับงา ค่ะพริกจินดาแดงกับงา งาครับผม
ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ เราก็ใช้พริกขี้หนูสดกับมะนาวแท้ๆครับ

นี่ผู้พันแอบกระซิบว่าถ้าคนชอบแซ่บทำไงคะ
เทน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปผสมกับน้ำจิ้มหมูเลยครับ
นี่นะฮะเทไปนะฮะ จะได้เป็นอีกรสชาติใหม่

ค่ะ ก็เราก็มีพริกกระเทียมนะครับ
เติมเข้าไปอีก เติมเข้าไปครับ ฮะ นะฮะ

ใส่เลย เด็กมาถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็อะไม่ต้องใส่

เรียกว่ามากินได้ทั้งครอบครัว
ผู้พันค่ะเรามีเคล็ดลับ

แล้วก็ซดอื่นอีกนิดหน่อย

ที่ชิ้นครับ ตัดเอง ตัดเอง งานละเอียดเลย
วันหนึ่งใช้หมูกี่กิโล

หนึ่งวันอุ้ย ตอนนั้นกระซิบบอกว่า
เรื่องถ่านนี่ก็เป็นพิเศษเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ครับเราก็ ใช้ถ่านนี่จากไม้ยางครับ เพราะไม้ ยางเป็นเป็นไม้ที่ติดไฟง่าย ทำไมต้องเป็นไม้ ยางคะ

หมูกระทะจะมีรสความหอมความหอม
ถามง่ายเลยนะพี่ป้อง

ล้างกระทะนี่คือคือหนึ่งนะครับผม

ล้างห้องน้ำเรื่องอะไรต่างๆ ที่มีดราม่าอยู่ครับผมไม่ใช้เด็กที่มีดราม่ากันอยู่

ตื่นเช้ามาเราก็จะมาขัดกับเครื่องขัด

ผัดหมูกระทะ แล้วเราก็มาล้างด้วย

มาร้านผู้พันเรียกว่าไม่มีหรอกในดราม่า
เราใช้วิธีที่สะอาดปลอดภัยแน่นอน

เป็นอย่างมากเลยครับผมเสมือนเราทานเองกินเอง

กับหมูกระทะของเขาแบบนี้เนี่ยครับ

เคยเสียน้ำตากับหมูกระทะของเขา
มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเลยล่ะครับ

เห็นทุกพันน้องตองว่ารู้เรื่องหมูกระทะ
แบบว่าดูเป็นคนมีใจรักมากเลย
อยากทราบว่าทำไมเนี่ยสมมุติธุรกิจมันก็มีมากมาย
ขายนั่นขายนี่ทำไมถึงเป็นหมูกระทะครับ
จริงแล้วผมไม่เคยชอบอาชีพการค้าขายหมูกระทะเลย
แต่เพราะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์
ทำให้เราจะต้องเสียค่าใช้จ่าย
ในการจ่ายให้กับคู่กรณีประมาณสองแสนกว่าบาทนะครับ

ผสมกับเงินหนี้ที่เราเคยก่อมากับทรัพย์สินอะไร

เราก็ถึงเวลาแล้วว่าเราต้องสู้
ต้องสู้เพื่อที่จะหาเงินมาปลดหนี้ให้เดินเร็วที่สุด

ที่แรกก็คือจะไปขอสูตรทำข้าวหมกไก่จากญาติ
ก็บอกว่าอย่าเลยเอาหมูกระทะนี่แหละไปทำดีกว่า

ไปจำหน่ายดีกว่าเพราะว่ามันจะได้หมดที่หมดสินเร็ว

ซึ่งเขาก็ได้มาจากร้านอาหารที่เมืองจีน

เขาไม่ห่วงเพราะเขาเห็นว่าเราจะนำไปค้าขาย

ตอนมาขายของแรกมันเป็นยังไงบ้าง
รู้สึก ฮะอายครับผม

บางครั้งซึ่งเราไปส่งหมูกระทะนี่ฮะ
เราก็ปิดหน้าปิดตากลัวคนจะรู้
จากที่เราเคยแต่งตัวเป็นข้าราชการ
แล้วเรา แต่วันนี้ โอ้ใส่ชุดทหารเลย ยืดเลย
แต่วันนี้เรามาเป็นใส่ชุดพ่อค้าหมูทะ

บางทีก็เกิดคิดในใจว่าเรา

ประหยัดซื่อสัตว์อดทนครับผม

เรายังมีสิ่งที่จะต้องดูแลอีกนะ
จะต้องถึงเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ให้ได้

คือพ่อแม่ลูกครับผมพ่อแม่
ช่วยกันในครอบครัวครับ เปิดใน เปิดที่ไหน
มีความตั้งใจ ครับ อุปสรรคยากยังไงเนี่ยถ้ามีความนี่
อะไรนะซื่อสัตย์ ขยัน สี่คำ ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนครับ

เพราะความอดทนความเพียรพยายาม

และมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ของผู้พันคณิต
เลยทำให้ร้านหมูกระทะเล็กที่เปิดขายในแฟลตเมื่อแปดปีที่แล้ว
โด่งดังขึ้นมาเป็นหนึ่งในห้าร้านหมูกระทะตำนานเมืองกรุง
ที่ต้องชิมให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ประสบความสำเร็จจนกลายมาเป็นร้านใหญ่โตอย่างที่เห็นได้นี่แหละครับ
แต่นอกจากความตั้งใจบวกกับรสชาติความอร่อยแล้ว
ผู้พันคณิตเขายังมีของดีที่เป็นตัวช่วยในการทำมาค้าขายของเขาอีกด้วยล่ะครับคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมของดีของผู้พันเขาด้านหลังนี่นี่

เลขยันเป็นยังไงคะผู้พันเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ

ตอนผมได้มาแล้วผมก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม

มาจากน้องที่ทำงานที่เป็นทหารด้วยกันนะครับผม
เขาก็เห็นเราเหนื่อย เราลำบากแต่อยากจะช่วยก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ก็เลยถ่ายรูปเป็นรูปเนี่ยฮะรูป

เขาบอกว่าพี่ผู้พันลองเอาไปเอาไปติดที่แขวนที่ร้านดู
มันจะได้ผลและจะทำให้ผู้พันมีสภาพการเงินที่ดีขึ้น

แล้วเป็นไงบ้างครับ ก็ที่ได้รับมาก็
การเงินก็ดีตลอดลูกค้าก็เข้าตลอด
ทำดีขึ้นตามเกินความคาดหมาย

เราสองคนก็ไม่รู้ และคุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้ว่า ไม่รู้
ตัวเลขข้างหลังนั้นมันเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของเงินไหลมาเทมา

สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
สำหรับเลขมงคลนะคะที่ร้านนี้มีการนำมาติดไว้ที่ฝาผนังค่ะ
ถือว่าเป็นเลขมงคลดีจริงนะคะ
เสริมดวงในเรื่องของการค้าการขายแล้วก็การเงินค่ะ
สำหรับเลขชุดแรกนะคะก็คือเลขสี่สองแปดเก้าค่ะ
เลขที่สำคัญนะคะก็คือชุดเลขหงค่ะสองแปดเก้านะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่มีเลขนี้อยู่ในชีวิต
รับรองว่าจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองแบบไกลเกินฝันแน่นอนค่ะ
เลขมงคลชุดต่อมานะคะก็คือเลขหกสามเก้าห้าค่ะ
สำหรับเลขสามเก้านะคะจะให้ผลเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันนั่นเองค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่มีเลขนี้อยู่ในชีวิตอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ชนะศัตรูคู่แข่งหรือว่าเอาชนะในเรื่องของการแข่งขันไปได้ค่ะ
และข้อสังเกตค่ะก็คือชุดเลขมงคลทั้งสองชุดนะคะเวลาบวกกันแล้วเนี่ยจะได้ยี่สิบสามทั้งคู่เลยค่ะ
ซึ่งเลขยี่สิบสามนะคะจะหมายถึงเรื่องของคู่ชู้คู่เสน่หา
นั่นก็หมายความว่าเวลาลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการมาทานเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ติดใจอยากจะมาอีกมาแล้วก็มาอีก
จากลูกค้าขาจรก็กลายเป็นลูกค้าขาประจำนั่นเองค่ะ
ถ้าใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาให้ปังเหมือนร้านหมูกระทะแห่งนี้นะคะก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ
ในมุมที่ลูกค้าสามารถมองเห็นได้แบบนี้ก็จะดีปังมากเลยค่ะ

อืมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอุ้ยเพิ่งรู้ว่าทุกชุดทุกมุมมีความหมายหมด
ใหม่ดีด้วย ทั้งผลรวมผลโอ้ทุกอย่างดีหมดเลย
สุดยอดแต่แต่แต่ไม่ใช่แค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกนะคะ
อันนี้ได้มายังไงคะผู้พัน คือภรรยา
ผมเป็นคนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ไอ้ไข่เป็นดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่สามารถบันดาลโชคลาภ
และความสุขสุขสมหวังให้กับผู้บูชา

ก็ลูกค้าก็เข้ามาเยอะนะฮะ

กระทะยังทำอะไรผู้พันธนิตไม่ได้เลยแล้วไม่ได้มีแค่ไอ้ไข่
เพราะว่าด้านหน้าเลยเดินเข้ามาร้าน
เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนเหมือนไอ้เท่งหนังตะลุงนะคะ

ลุงเท่งลุงทองความหมายคือยังไง

ลุงเท่งลุงทองเป็นคนที่มีพุงใหญ่

แล้วกินไม่รู้จักพอนะครับผม

ก็จะมีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้เรื่อย

เพื่อไม่ให้หายไปไหน
ตามความเชื่อของคนภาคใต้

เต็มอิ่มมากนะฮะทั้งหมูกระทะสุดอร่อยนะครับ

แต่อีกหนึ่งความสุขของพวกเราก็คือการ

ที่เรามีโปรโมชั่นอันแรกคือวันเกิดนะครับผม
นักเรียนนักศึกษาคนไหนที่สอบได้ที่หนึ่งของระดับชั้น

สำหรับคนที่เป็นเพศหญิงโปรโมชั่นคือ

ครับทางร้านจะมอบหมูให้หนึ่ง

เพื่อเป็นการส่งท้ายปีนี้แล้วกันแหละครับผม
นะฮะอย่าลืมนะแค่มาที่ร้านผู้พันคณิตนะครับ
บอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
วันนี้ขอบคุณผู้พันคณิตมากมากเลยนะคะ

ร้านทั้งหมดของเราจะมีสี่สาขานะครับผมอ่ามีการ อ่าบริการทั้งที่ร้านและส่งตรงความอร่อยถึงบ้านด้วยนะครับ ครับผม
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าใบตองจะพาไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยของร้านกระเพาะปลา
ที่เขาว่ากันว่าเป็นกระเพาะปลาคนจนที่อร่อยไม่แพ้กระเพาะปลาหูฉลามเลยค่ะ
จากจุดเริ่มต้นที่เขาเป็นคนตากกระเพาะปลาขายหาบเร่แบบนี้นะคะกลายมาเป็นร้านใหญ่โตและสามารถสร้างเงินล้านได้
เขามีเทคนิคและเคล็ดลับความอร่อยยังไงเดี๋ยวเจอกัน
กระเพาะปลาสูตรหูฉลามคนจนหมดค่ะขายหมดแล้ว
เห็นว่าเคยมีเหตุการณ์เกือบตายเพราะกระเพาะปลา
เส้นเลือดฝอยในสมองแตกอัมพาตครึ่งซีกหมอพูดว่า ให้เหมือนแฟนทำใจ
เฉพาะโรงภาพยนตร์คาเท่ขายนานเป็นประวัติการถึงเจ็ดเดือน
แปลว่าหนังเรื่องนี้ต้องโด่งดังมากในยุคนั้นแน่นอน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ที่ใบตองแอบบอกพี่ป้องว่าจะพามาทานกระเพาะปลาเจ้าเด็ดย่านเยาวราช
แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่โรงหนังเก่าพร้อมกับโปสเตอร์หนังแขกแบบนี้
นี่คือจุดกำเนิดความโด่งดังตำนานกระเพาะปลาย่านเยาวราชนะคุณผู้ชม
ส่วนเขาจะมีที่มาที่ไปยังไงวันนี้จะพาไปไขข้อข้องใจแล้วพาไปสัมผัสความอร่อยกันค่ะ
นั่นน่ะสิมันเกี่ยวข้องกันยังไงล่ะครับเนี่ย
ระหว่างหนังแขกกับกระเพาะปลาไม่ต้องคิดให้เสียเวลาเดี๋ยวน้องใบตองจะพาไปหาคำตอบแน่นอน
แต่ต้องบอกก่อนครับว่าร้านกระเพาะปลาคาเท่ที่น้องใบตองกำลังจะพาไปร้านนี้เนี่ยเป็นตำนานความอร่อยที่อยู่คู่กับเยาวราชมานานกว่าสี่สิบปี
ตอนนี้เหมือนน้องใบตองจะถึงร้านแล้วล่ะครับ

สวัสดีค่ะโอ้ยตายแล้วพี่โรสเหรอ

คือหนูมาสายไปแค่ชั่วโมงเดียวเอง
เฮ้ย มาสายไปชั่วโมงเดียวเองนะเจ๊มน ยังมีสามหม้อ

โอ้โหคุณผู้ชมกระเพาะปลาอะไรขายดีดี

นี่คุณผู้ชมไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
เตรียมจะหมดหม้ออีกแล้วจ้า
นี่นี่ก้นจริงนะคะนี่คือก้นแล้ว

ขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมง
ขายได้กำไรวันละเท่าไหร่

อย่าเรียกหมื่นเดียวตั้งหมื่นนึง

จุดที่ทำให้กระเพาะปลาคาเท่

มันมีจุดเริ่มต้นมาจากหนัง

คือตอนนั้นเขาเขาทอดข้าวปลาเองขายเองตากแห้งเอง แล้วเขาก็หาบขายแถวถนนเจริญหาไปเรื่อยค่ะหาบตอนนั้นยังไปโรงหนัง

ก็มาขายแล้วก็ยึดปักหลักตรงเนี้ย

ก็เลยกลายเป็นชื่อที่มันติดปากจริง

มีคนตั้งฉายาให้กระเพาะปลาคาเท่
เขาเป็นเมนูกระเพาะปลาสูตร

ไอ้หูฉลามคนจน

คุณปองต้องดูกระเพาะปลาของพี่นิดหนึ่ง นี่
มันเป็นแผ่น หูฉลามมันจะเป็นแผ่น ค่ะ
แล้วมันพอทานเข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนหูฉลาม
คือรสชาติเนื้อสัมผัสจะคล้ายหูฉลาม
แต่ไม่ได้ใส่หูฉลามลงไป
อาจารย์สันติเป็นคนตั้งให้เพราะท่าน
ชิมแล้วใช่ไหมเออน้ำน้ำซุปมันเหมือนหูฉลามเลยเฮ้ยเออ
ของเรานี่โอเครสชาติก็คล้ายกัน

ตรงนี้ค่ะหอยแผ่น หอยแผ่น หอยแผ่น

พอดีวันนั้นลูกค้าสั่งไปออกงานเลี้ยงแต่งงาน

แล้วก็ทำไปทำมาแขกในงานชอบ แขกชอบไม่ชอบ
ลูกค้า ก็เลยมาทำขาย ใช่ เจ๊มนยืนหน้าเตาเนี่ยอืมมันหอมมาก

ชิมก้นหม้อก็ขอแหละอะ เจ๊มันพอให้หนูไหมอะ เอานะ
เดี๋ยวตักให้พอนะกินหมดแน่นะ ได้ ได้จริงๆนะ

เนี่ยเขาครบรสทั้งหวานเค็มเผ็ดแบบกลมกล่อมจึงเป็นที่มาของฉายาที่ได้รับว่า
เป็นร้านกระเพาะปลาหูฉลามน้ำแดงสำหรับคนจนเพราะจะมีสามรสชาติเหมือนกัน
แต่จะแตกต่างตรงที่ไม่ได้ใส่หูฉลามนี่แหละครับและใช้วัตถุดิบทั่วไปตามท้องตลาดในส่วนผสมที่พอดี
สูตรเฉพาะของทางร้านจึงทำให้กินแค่กระเพาะปลาเปล่าแบบไม่ต้องใส่เครื่องก็อร่อยฟินแล้วล่ะครับ
แต่ถ้าไม่สะใจจะใส่เส้นหมี่หรือกินกับข้าวก็อร่อยไม่แพ้กันครับ ไม่ต้องชิมแล้วค่ะเจ๊มน
ต้องบอกว่าไอ้ตัวกระเพาะปลามันอร่อยมากเลยชิ้นใหญ่ชิ้นแบบเต็มปากเต็มคำแล้วมันมีความเด้งเด้งกรอบกรอบแบบอืมอร่อย
แล้วเราต้องเลือกไหมคะว่าต้องใช้ปลาอะไรถึงจะอร่อย ค่ะ เท่าที่ตั้งแต่พี่ขายมาสี่สิบปีเนี่ย
พี่สังเกตว่าพี่จะต้องเปลี่ยนตัวกระเพาะปลาทุกๆสิบห้าปี แล้วก็ใช้มาถึงสิบห้าปีปุ๊บของขาด สิบห้าปีเปลี่ยนที
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปลาหมดน่านน้ำหรือว่า หรือว่าเขาใช้กันเยอะก็มาเปลี่ยนเป็นเหรียญ

ลว่าไม่ใช่พระเอก

น้ำซุปด้วยเพราะว่าที่ใบตองชิมนะ

แล้วเพราะครั้งหนึ่งเจ๊มนเขา

ล่ะครับ เมื่อสามปีที่แล้วพอดี
ช่วงนั้นน่ะ เราก็บูมแฟนเจ๊ก็

ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ
ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ

พี่ก็ไม่มีแรง ก็รู้อยากจะ
อนอย่างเดียวแต่กลับมาส่งโรงพยาบาล

ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ
ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ

ปุ๊บ เราพูดในใจว่า อืม

ตอนนี้ด้วยลูกเรายังไม่ยังไม่

อยู่ เราก็เลยบอกว่า ด้วยบารมีที่

เราทำได้ สุดท้ายเจ๊มนก็
ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ

ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ
มันก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม ต้อง
ว่านี่นะคือแม่ค้ากระเพาะปลา
ชีวิตคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเพราะ
ความไม่ยอมแพ้ของเจ๊มนเขาจริงครับ
ที่ทำให้ร้านกระเพาะปลาสูตรดั้งเดิม
ร้านนี้ยังคงอยู่คู่กับผู้คน
ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ
ยังมีการพัฒนาความอร่อยยิ่ง
ไปอีกเพราะในไม่ช้านี้เจ๊
นกำลังจะมีเมนูใหม่ซึ่ง
ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ

ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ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

ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ

ร้านเลย ร้านกระเพาะปลาคาเท่อยากให้ทุก
คนมาลองชิมเปิดตั้งแต่เจ็ดโมง

ไม่ถึงเที่ยง แต่เราพูดยาวๆไปเผื่อ

แต่วันที่ใบตองมาถ่ายเนี่ย
ยังไม่สิบเอ็ดโมงเลยค่ะได้ถ้วยสุดท้าย

ขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะขอบคุณมากด้วยค่ะพี่ทุกท่านเองนะคะ

อย่าลืมมาลองลิ้มชิมรสกันเยอะนะครับ
เพราะนอกจากความอร่อยแล้วเจ๊มนเขายังมีโปรโมชั่นดีให้กับแฟนรายการอีกด้วย

กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นแบบนี้

ว่ามันคือส่วนถุงลมปลา
ทำไมเราไม่เรียกถุงลมปลาคาเท่

เดิมเฮ้ยแต่ผมเรามาคาเท่เฮ้ยคุณไม่ชอบจะมากินไหม

กระเพาะปลาวงเล็บถุงลมคาเท่